ก่อนจะอ่านข่าวนี้ขอถามปุ้นนิดนึง
ช่วงนี้ใส่ชุดแดงบ่อยมีความรักหรือเปล่า
เล็บก็แดงปากก็แดงต่างหูก็แดงเนี่ย
แหมเขาบอกว่าสีแดงแรงฤทธิ์ไง
แรงไว้ก่อนเขาว่าอย่างนั้น
แต่ว่าถ้ายังไม่มีความรักอยากจะให้อิจฉาคู่นี้เหลือเกิน

หนุ่มนักเรียนมห้าเขารักอีกคนนึงเหลือเกิน
ก็เลยยกขันหมากไปสู่ขอรุ่นพี่หนุ่มมหก
ถามว่าแม่โอเคไหมแม่บอกว่าแม่โอเค

ก็นักเรียนอยู่เลยอะผู้ชายทั้งคู่ไง
อ๋อโอเคอ่ามห้ากับมหก

ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันก็เลยไปขอมั่นกันไว้ก่อน
แล้วที่สำคัญครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็โอเค
จริงแล้วในโซเชียลไม่ได้มีการเบอร์หน้านะ
เพราะว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายเขาก็ยินดีจะให้เปิดเผยได้
เพสันนิวาสเนอะ นะฮะ
เด็กหนุ่มชั้นมปลายสองคนนี้เขาอยู่ที่กรสินครับ
มห้าชื่อว่าน้องวุ้นนะฮะหอบสินสอดเงินสดแหวนทองหนึ่งวงไปขอมั่น
รุ่นพี่มหกชื่อว่าน้องตุ้ยนะด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือกันก่อน
บรรยากาศก็ชื่นมื้นนะฮะท่ามกลางญาติพี่น้องที่ไปร่วมยินดี
เป็นงานเล็กแต่ว่ามันมีกลิ่นอายของความรักความอบอุ่นอยู่เยอะแยะมากมายเหลือเกินคุณผู้ชมเนี่ย
มีแค่เสือสองคนนี้ใส่เสื้อขาวธรรมดาแล้วเอาผ้าขาวม้าพัดพาดไปแค่นั้นเอง
ง่ายแบบนี้นะฮะตามประเพณีของชาวอีสานเขาแล้วก็เอาสายสินผูกข้อไม้ข้อมือกันไปนะฮะ
น้องวุ้นเนี่ยนะว่าที่เจ้าบ่าวรุ่นน้องเป็นว่าที่ก่อนว่าอันนี้คือพิธีมั่นเฉยนะฮะ
นำภาพนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่ามั่นไว้ก่อนเดี๋ยวมาแต่ง
ลงท้ายวันที่คือ สองทับหนึ่งทับหกสี่ ก็คือ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะลงไว้ตอนบ่ายสามโมงสามสิบหกนาทีนะครับ
หลังเรื่องราวถูกแพร่ออกไปนะฮะโอ้โหคนในเน็ตในโซเชียลฮือฮากันยกใหญ่คุณผู้ชม
ทีมงานเห็นคือแชร์มาถึงทีมงานไทยรัฐของเราก็ต้องไปถามหน่อยถามแม่ของน้อง
แม่ว่าจะได้นะฮะแม่บอกว่าเห็นทั้งคู่เนี่ยชอบพอกันคบกันมานานเป็นปีแล้วนะ
ถามว่าแม่รับได้ไหมเหรอนะฮะที่มีลูกมีแฟนเป็นผู้ชายแม่ตอบว่าแม่รับได้ขอแค่ลูกแม่เป็นคนดี
ก่อนหน้าจะมาเป็นวันมั่นแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการนัดล่วงหน้ากันมาก่อนนะฮะแต่ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยมห้าเนี่ยเซอร์ไพรส์กันครับจัดเซอร์ไพรส์ถึงบ้านนะฮะโดยน้องวุ้นกับน้องตุ้ยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่บ้านกันแล้วก็เดี๋ยวมีการแอบพาพ่อเนี่ยนะฮะไปขอมั่นน้องตุ้ยด้วยซึ่งวุ้นก็วุ้นก็ไม่รู้